ส่วนที่จังหวัดพยาวนะครับมีรถกระบะคันหนึ่งขับขับมาจู่เสียหลักพุ่งไปชนต้นไม้ริมทางก็ทำให้รถคว่ำและมีคนเจ็บ
มีคนเสียชีวิตสองบาทเจ็บสองทั้งหมดนั้นเป็นพระสงฆ์ด้วย
ไปติดตามอุบัติเหตุที่พยาวนะครับไปดูสภาพของรถกระบะ
ติดอยู่กับต้นไม้ข้างทางบนถนนสายพยาวป่าแดด
ที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกรรมยาวนะครับที่จังหวัดพยาว
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ข้างในสี่รายทั้งหมดเป็นพระสงฆ์ครับ
มีบาดเจ็บสาหัสสองรูปคือพระอดุลวิทย์ปัญญาเป็นคนขับรถ
พระเริกมีชัยทองดีที่นั่งอยู่ด้านหน้าข้างคนขับแล้วก็มีอีกสองรูป
นั่งอยู่ที่เบาะหลังมรณภาพคาที่ก็คือพระสงกรานต์คืนมาเมืองแล้วก็พระเกียรติคุณแจ่วศรี
ทั้งสี่รูปเป็นพระสงฆ์ทั้งหมดเลยนะครับ
จากการสอบสวนพบว่ารถคันนี้นั้นเป็นรถของวัดสรรต้นแหน
แหเนี่ยมันคือชุดต้นไม้นะคุณผู้ชม ค่ะ นะฮะ พระอดุลวิทย์เนี่ยขับรถพาพระอีกสามรูป
ไปส่งในตัวเมืองพยาว มาถึงจุดที่เกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งไปชน
ไปชนกับหลักกิโลรายทางที่บอกที่บอกระยะทางนะครับ
แล้วรถเนี่ยก็ไปชนกับต้นไม้ข้างทางอีกนะครับ
โดยคาดว่าพระอดุลวิทย์ที่เป็นคนขับน่าจะหลับใน
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีร่องรอยการเบรกคือขับลงไปเลย
ไม่มีการเบรกว่าเฮ้ยมีอะไรตัดหน้าหรือว่ารถเสียหลักหรือไม่มีการเบรก
ขับลงไปเลยก็ไปชนต้นไม้ชนหลักกิโลนะครับ
ตำรวจก็เลยสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงนะฮะ
แล้วก็จะมีการแจ้งญาติมารับศพพระที่มรณภาพนั้นไป
เพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไปนะครับ
รถต้องระวังไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์จะเป็นคนทั่วไปยังไงก็ตามที
พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใช่